เรื่องต่อไปเนี่ยนะคะเป็นเรื่องครอบครัวโจรค่ะ
แม่พ่อใหม่พาลูกอายุหกขวบปั่นจักรยานก็
ไปด้วยกันเลยนะไปวัดค่ะไม่ได้ไปทำบุญด้วย
ไปขโมยเงินพระ พระตอนแรกก็สงสัยเอ๊ะเงินเมื่อวานนี้มันไม่ใช่เท่านี้นี่
ทำไมวันนี้มันไม่เท่าเมื่อวานไปดูกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
เนี่ยเฉลยออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะคนร้ายปั่นจักรยานมาสองคัน
คันแรกเป็นผู้หญิงสวมชุดดำมาคนเดียวส่วนอีกคันผู้ชายซ้อนเด็กผู้หญิง
จากนั้นค่ะผู้หญิงชุดดำที่ปั่นเข้ามาก่อนเดินตรงเข้าไปที่สาลาเลย
และหลังจากนั้นคันที่สองตามมาเนี่ยนะคะเด้งเด็กลงจากท้ายรถก่อน
มองซ้ายมองขวาพลุพุ่งตรงไปที่ธนบัตรที่เสียบไม้
ปักไว้เขาบอกว่าเป็นค่าผ้าป่าเป็นค่าดอกไม้ทูบเทียน
ที่บรรดาพุทธศาสนิกชนเขามาทำบุญกันดึงดึงดึงดึงดึงดึงเนี่ย
เป็นช่วงที่ดึงนะดึงเสร็จแล้วยัดใส่กระเป๋ากางเกง
น่าจะได้ไปเยอะเหมือนกันนะคะแล้วเด็กผู้หญิงอายุหกขวบ
พคุณมันสลดตรงนี้ช่วยแม่ดึงเงินจากต้นผ้าป่า
จากนั้นค่ะจะเห็นผู้หญิงเดินเข้าไปในโบสถ์
ซึ่งภายในประดิษฐานรูปปั้นหุ่นขี้พึ่งเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง
และตรงนั้นมันมีบาทรับบริจาคตั้งหน้าหุ่นขี้พึ่งอีกหลายใบ
บาทไม่มีฝาปิดนะก็คือเป็นบาทแล้วก็เป็นโล่ง
คงจะเอามือไปล้วงแล้วก็ใส่กระเป๋ากางเกง
เสร็จเรียบร้อยได้เงินสองจุดปั่นจักรยานกลับบ้านหน้าตาเฉย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นค่ะกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ที่วัดเชิงคีรีตำบลศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ
เมื่อพระสงฆ์และคณะกรรมการวัดเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดบอกว่า
เออสามคนนี้ก็รู้จักนะหญิงสาวในภาพกับเด็กหกขวบเนี่ยเขาเป็นแม่ลูกกัน
ส่วนผู้ชายเป็นสามีใหม่ทำไมถึงรู้จักสามคนนี้
ก็เข้ามาป้วนเปี้ยนวนเวียนเวียนนอนเล่นอยู่ในวัดหลายรอบแล้ว
ฟังเสียงพระค่ะ เต็มที่นะคน แย่แล้วล่ะปล่อยเว้น เพราะว่ายังไงมันก็เวรกรรมมันมีอยู่แล้ว นะมันจะตามทันตอนไหนแค่นั้นแหละ
สาธุเวร กรรมมัน มีจริงอยู่แล้วเวรกรรม
เออตามทันตามทันอยู่แล้วปั่นจักรยานตามไม่ทันได้ไง
ไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับครอบครัวนี้ไง
ใจดีนะคะ ใจดีมากนะคะเพราะว่าอยากให้โอกาสกลับใจ
ปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเวรเป็นกรรมต่อไปค่ะ
นี่แหละครอบครัวที่เรียกว่าศีลเสมอกันเนอะ